ช่วงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นฤดูร้อนแล้วยังเป็นฤดูกาลของการอวดหุ่นแซ่บกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
อะเนี่ยดาราเขาต้องไปทะเลเพื่อไปอวดหุ่นแซ่บๆกันคือจะมาเดินอยู่ในกรุงเทพแล้วมาอวดหุ่นแซ่บก็ใช่เรื่องเนาะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทริปเที่ยวบาหลีที่ผ่านมาเขาไปกับรุ่นพี่ที่ออกกำลังกายด้วยกัน
ส่วนเรื่องถอดเสื้อเที่ยวทะเลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่ที่ไม่ปกติก็คือมีคอมเมนต์แซวเรื่องนมชมพูนี่นะคะ
ค่ะ ชมพูเหรอนี่ไม่ขนาดตากแดดแล้วนะชม
เขินไหมคะ ไม่
ไม่ครับไม่ไม่เขินครับนั่นก็น่าดีใจนะรู้ป่ะ
รู้สึกว่าแบบไม่ไม่โดนใช้งานหนักขนาดนี้ป่ะเป็นชมพูอะไรเงี้ย
ก็ไปทะเลทั้งทีนะครับผมก็แบบว่าจะให้ใส่เสื้อได้ยังไงใช่ไหมครับ
มันก็ต้องถอดเสื้อรับไอแดดอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ย
โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัวแดดไม่ได้กลัวดำอะไรอยู่แล้ว
ปกติแล้วอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้โชว์หรือไม่ได้ถ่ายแบบแบบที่แบบว่าถอดเสื้อเต็มอะไรอย่างนี้มาค่อนข้างนาน
แต่ปกติก็ถือว่าคนคนอื่นที่รู้จักกันก็จะชินกับกับรูปร่างแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ่ายมาได้เรื่อยเลยค่ะดิฉันไม่ค่อยชินนะคะคุณผู้ชม
จากนี้หนุ่มณเดชน์เขายังพูดถึงหนังเรื่องแรกของสาวยายาอีกด้วยว่าไปดูมาแล้ว
ประทับใจในฝีไม้ลายมือทางการแสดงของน้องสาวคนสนิท
ส่วนวันฉายรอบสื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไป
ร่วมแสดงความยินดีด้วยตัวเองแต่ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ